มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

สิ่งที่หนูไปลงนะมา มันมีอยู่ที่หนึ่ง

คือเขาบอกเขาก็พูดเลยนะว่าสถานที่นั้นเขารู้เลย
ณที่นั่นคือณลุ่มหลงณโลกี

แต่เวลาหนูนอนอะหนูจะนึกถึงคนอื่นตลอด
โอ้โหคุณโดนทำเสน่ห์หรือว่าอะไร
ไม่ใช่โดนทำเสน่ห์ค่ะเป็นณโลกีณลุ่มหลงที่แบบว่า

เขาลงหน้าคุณแล้วคุณก็จะคิดถึงเขาอยู่ตลอดอย่างนี้เหรอ?

คือคนที่มาชอบเรานี่แหละแต่เราไปคิดถึงเขาตลอดที่แบบลุ่มหลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
หลงเข้าไปเลยทั้ง ที่เราไม่เคยชอบเขามาก่อน ใช่

โอ้พี่หนูก็แบบว่าใครเข้ามาหนูก็ชอบแบบ
และตอนคืนหนูจะมานึกตลอดอะไรอย่างนี้

คือเราก็นึกแบบไปภาพไปอนาคตที่มันยาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยาวยังไงอย่างเช่นแบบจะแต่งงานกันจะอะไรอย่างนี้

ใช่เขาก็เลยบอกหนูว่า ห้ามไปลงนะกับใครเด็ดขาด
แล้วเขาทำพิธีหนูคือเขาไม่ได้รดน้ำมนต์แต่เขาจะมีมีด

คือน้ำตาหนูไหลพรากออกมาเลยทั้งๆที่แบบว่าคือเราเป็นคนที่แบบ

เอามีดมาจี้หนูปุ๊บแล้วบอกหนูบอกบอกว่า
พ่อพ่อจำมันไม่ได้เหรอพ่อปู่น่ะรอด
พ่อแก่เนี่ยคือปางที่บ้านคือพ่อปู่นรอด
พ่อจำมันไม่ได้เหรอตอนเด็กที่พ่อจับมือมันตีละนาด
คือตอนเด็กๆอะพ่อกับแม่หนูจะเล่นลิเก

กลางวันพอเล่นเสร็จปุ๊บพ่อเขาชอบไปตีระนาดแบบเล่นๆอะไรเงี้ย
และหนูก็ไปนั่งตักก็ตีระนาดไปด้วย
คือปู่อะบอกว่าพ่อจำไม่ได้หรอตอนเด็กๆอะ
ที่พ่อจับมือมันตีละนาดแล้วก็บอกปล่อยมันไปเถอะ
เพราะว่าเด็กคนนี้มันกระตันอยู่
คือหนูไปดูดวงที่ไหนก็แล้วแต่เขาจะเห็นเป็นพ่อแก่

แต่เวลาหนูขับรถปุ๊บอย่างลงไปกินก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย
คนก็เห็นว่ามีคนแก่นั่งบนรถ
คือพ่อแก่เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเขาติดตัวเรา

ไปด้วย เหมือนมีคนเคาะข้างรถ อะเราก็เฮ้ยเสียงอะไรวะพี่พี่แชมป์อะพี่เขยก็จอดก็ไม่มีอะไรก็ ขับไปสักพักหนึ่งอืม อืม
มีคนเคาะรถอีกสองที ข้างรถดังๆพ่อแต่พ่อบอกว่าแชมป์ขับเบาๆลูกเพราะแกอาจจะมาเตือนเดี๋ยวอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรเงี้ย อืม
แล้วขับกันไปเบาๆชิดซ้ายปกติเราจะขับกันไวนิดนึงเพราะว่าเวลาไปเล่นงาน ใช่ค่ะ เราก็ขับกันชิดซ้ายมาถึงตรงสายเอเชีย ตรงอยุธยา ยางแตก ยางแตกเลยอะพี่ ใช่ค่ะ ต้องรีบ ระเบิดเลยอย่างเงี้ย คือถ้าเกิด
แต่ทีนี้มาถึงคุณเป๊กบ้างอย่างคุณเป๊กเนี่ยนะครับคุณแม่คุณเป๊กเองเนี่ยเคยคิดว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณเนี่ยเป็นบ้า ทำไมอะ ใช่ค่ะ
อยู่ดีเป๊กก็ลุกขึ้นมาบอกว่าที่บ้านอะตรงนี้ไม่ดีนะให้แก้ตรงนี้ทำตรงนี้ทำตรงนี้
มันเป็นทางผีผ่านก็บอกแม่ให้แม่เอากระจกไปติด

ใช่ค่ะเขาก็เลยคิดว่าเป๊กอาจจะเป็นบ้าอยู่ดีลุกขึ้นมาพูด
เขาก็เลยเหมือนจะพยายามจะพาไปหาหมอค่ะ
แล้วเราก็ไม่ไปแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นบ้าเขาก็เลยเปลี่ยนจากไปหาหมอพาไปหาพระ
พระนี่เป็นพระทุดง ที่เขามาอยู่ตรงวัดล้างอะค่ะพระก็บอกว่าเราอะไม่ได้บ้าแต่คนที่พามาบ้า
คือแม่คุณน่ะบ้า ตัวคุณไม่ได้บ้า ใช่

เขาก็เลยเอาองค์อะค่ะแม่อุมาให้ ให้มาองค์หนึ่งทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะคะอยู่ที่บ้านที่อ่างทอง
เพราะเป๊กไปมาทุกที่เลยนะคะเขาบอกว่ามีผู้หญิงทรงเครื่องเยอะใส่ผ้าสลีดูแลตลอด
เวลาจะเป็นอะไรคนนี้จะเป็นคนคอยมาเตือนมาบอก
แล้วคุณรู้สึกว่ามีพระแม่อุมาอะไรตามตัวคุณอยู่จริงหรือเปล่า

เวลาจะเกิดเรื่องอะไรเขาจะมาเข้าฝันบอกก่อน
อย่างตอนที่รถคว่ำอะค่ะก่อนหน้านั้นประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ไปเล่นที่ใต้
เป๊กนอนอยู่เป๊กจะนั่งรถคู่กับพี่แชมป์
แล้วเป๊กก็จะภาวะแล้วก็จะลุกขึ้นบอกพี่แชมป์บอกว่าพี่แชมป์ขับช้าหน่อย
หลังจากนั้นไม่เท่าไหร่อะค่ะรถก็ฟ่ำที่สุโขทัย

แล้วก็ตอนที่น้องจะมีเรื่องที่วุ่นวายค่ะ
ก่อนหน้านั้นประมาณสามวันเป๊กฝันฝันว่าจ๊ะใส่ชุดดำ
ใส่ชุดดำทั้งชุดเลยนะคะแล้วก็ตัดผมสั้น
ในฝันอะเป๊กก็ไปจับมืออย่างเงี้ย หนูจะไปไหนลูกถามน้อง
น้องก็หันมาแล้วก็ยิ้ม เดี๋ยวข้าก็มาแป๊บเดียวเดี๋ยวข้าก็มา
คือเขามาเล่าให้หนูฟังนะแต่ หนูบอกว่าข้าร้อนข้าเลยตัดผมสั้นใช่

ก็ตั้งแต่นั้นนะคะไม่เกินสามวันนะคะ

แล้วก็ที่ลดความที่หลายอย่างที่มันวุ่นวาย

นักร้องลูกทุ่งเนี่ยสิ่งหนึ่งต้องเดินสายตามต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะ
เคยนับบ้างไหมไปมากี่กี่จังหวัดแล้ว
คือไปทุกจังหวัดแล้วค่ะไปหมดแล้ว ไปหมดแล้วค่ะ
จังหวัดไหนที่คุณเคยเจอประสบการณ์ ที่นอนไม่หลับทั้งคืน

คือจริงแล้วมันอาจจะเป็นเพราะเราด้วย
เพราะว่าคือหนูเป็นคนที่แบบชอบพูดส่งๆอะ
หนูบอกว่าเดี๋ยวหนูว่างหนูจะไปบวชให้นะ
พอว่างวันสองวันหนูก็ไม่บวช

คือบวชนี่หมายถึงว่าไปบวชเข้าศีลไปถือศีลใช่ไหม

แล้วตอนนี้พอแบบวันสองวันเราก็ไม่ไปบวชอะไรอย่างนี้ค่ะ

ที่แบบมันเหมือนเจ้ากรรมนายเวรที่แบบเขามารอรับส่วนบุญอะอืม
เราตัดสินใจว่าเฮ้ยว่างวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปบวชแล้ว
แต่ก่อนที่จะว่างอะคืนนั้นอะเล่นภูเก็ตแล้วต้องบินมาแล้วก็ไปบวชเลยอย่างเงี้ย
คือคืนที่เล่นภูเก็ตอะมันเป็นความที่แบบ ไม่รู้เป็นอะไร
ทุกคนนอนแถวเดียวกันหมดเลยตอนแรกหนูก็นอนแถวนั้น
แต่พอเข้าโรงแรมไปปุ๊บ โรงแรมสกปรกอะพี่มีแมลงสาบอย่างเงี้ย
เอออยู่บนเตียงอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าพี่คะหนูขอเปลี่ยนห้องได้ไหม
พอเปลี่ยนห้องปุ๊บหนูมาอยู่คนเดียวแล้วอีกโซนหนึ่ง
ซึ่งมันเป็นอย่างนี้เป็นแบบคู่ขนานนะพี่
แต่มันมีเกาะกลางที่แบบปิดเกาะกลางหนูก็มาอยู่อีกฝั่งหนึ่ง

ยังไงไม่เข้าใจวาดเลยอะคุณวาดซิยังไง
คือมันเป็นอย่างนี้พี่มันนี่โรงแรมอันนี้เป็นเป็นปูนเกาะกลาง อืม
จริงแล้วจ๊ะต้องนอนห้องนี้เพราะทุกคนอะก็จะนอนแถวนี้หมดเลย
แต่ มันสกปรกหนูก็เลยได้ไปนอนตรงนี้ ไปเช่า
ก็คือบริเวณโรงแรมจะเป็นลักษณะอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ตรงนี้เนี่ยที่คุณจ๊ะวาดมาตรงนี้นะครับจะเป็นเหมือนเกาะกลาง
ซึ่งโบกเป็นปูนขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็นทางเดินวนรอบปูน ใช่ค่ะ ใช่
คุณจ๊ะนอนห้องนี้ก่อนตอนแรก นะฮะนอนห้องนี้ก่อนนะครับ ใช่
แต่ตอนนี้แมลงสาบมันเยอะสกปรก ขอย้ายเขาก็เลยจัดมานอนห้องนี้ ใช่พี่
แต่ทีมงานนอนแถวนี้กันหมดก็แสดงว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามโดยการที่มีปูนเนี่ย

คือคืนนั้นอะเล่นคอนเสิร์ตเสร็จปุ๊บเราก็พูดนะว่าเดี๋ยวเราจะไปบวชชีอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพอกลับมาปุ๊บเข้าห้องยังลบหน้ายังไม่ทันแบบลบหมดอะพี่
มีคนมาเคาะประตูใช่เคาะแบบดังเลยอะ
พอเปิดปุ๊บเราต้องเห็นแล้วเพราะว่าโรงแรมมันมันมันยาวอะพี่มันหลบไปไหนไม่ได้อยู่แล้วอะ
แล้วเปิดไปไม่มีคนหนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยสงสัยแดนเซอร์มาแกล้งอะไรเงี้ย
มันหลบตรงไหนวะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราชอบแกล้งอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เข้าไปในห้องแล้วก็ปิด แป๊บเดียวจริงๆเคาะอีกสองทียังดังอะพี่
ใช่เราก็เลยเปิดไปก็ไม่มีแล้วเราก็เริ่มใจแป้วแล้ว
แล้วเรานึกในใจว่า ถ้าเป็นผีให้มาเคาะอีกที
คือปิดประตูยังไม่ทันอะไรอะพี่โคะดังมากอีกสองที
แรง เดี๋ยวก่อนนะ คือพอปิดปิดประตูไปอย่างเงี้ยคุณก็อยู่หน้าประตูอย่างเงี้ยเหรอ แรง
แล้วก็ ใช่แล้วแบบแรงมากอะจนหนูแบบโทรไปหาพี่เป๊กอะ พี่เป๊กมาดูดิว่า

พี่เขยก็มาแบบใครว่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
คิดว่าต้องเป็นแบบโรคจิตอะไรอย่างเงี้ย

หนูก็เลยบอกว่าเอางี้ไปเอาแดนเซอร์มานอนเป็นเพื่อนข้า

ตอนแดนเซอร์มานอนอะไรอย่างเงี้ยแดนเซอร์ไม่

ได้บอกว่ามีอะไรแต่บอกว่าให้มานอนเป็นเพื่อนเพราะว่ามันอยู่โซน

แดนเซอร์ก็นอนแบบก็หลับกันอะสามคนอะไรเงี้ย
และแดนเซอร์จะต้องไปอาบน้ำตอนตีสี่
เพราะว่ารถจะต้องออกตีห้าแต่ หนูว่าบินคนเดียวอืม
ตีสี่แดนเซอร์ตื่นบอกว่านายไปแล้วนะเดี๋ยวข้าไปเตรียมเสื้อผ้าก่อน
แดนเซอร์ออกจากห้องไปนิดเดียวอะพี่มาเคาะดังๆอีก
เออ คือหนูก็เลยบอกว่าไม่ต้องเคาะแล้วนะ
เพราะว่าเดี๋ยวไปบวชทีแล้วก็จะแบบจะอุทิศให้อะไรอย่างเงี้ย เออ อืม
สรุปหนูก็ไม่ได้นอนแล้วล่ะหนูก็กลับรถตู้เลยเพราะหนูอยู่ไม่ได้

ไม่ค่อยเจออะไรนะตามโรงแรมอะแต่เป๊ก

คือบุรีรัมย์เป็นตรงนั้นมันเป็นทางเปรี้ยวๆอะพี่อีสานอะ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็มารถตู้กันพี่เขยขับแล้วก็มีแดนเซอร์อีกหกสี่คนหรือหกคนตอนนั้นอะ
แล้วก็มีหนูมีพี่เป๊กแล้วก็ขับกันมา

กลับจากบุรีรัมย์ มันมีแบบ ผู้หญิงใส่ชุดดำ

ทั้ง คันค่ะ ใช่ คันพี่คือแบบเพิ่งออกจากงานไง
แล้วคือแบบอยู่ตรงกลางถนน แล้วพอรถเรามาอย่างเงี้ย
พี่แซคบอก เฮ้ย จะหลบอะพี่แต่ไม่ได้หลบนะ อืม อืม
คือแบบตกกระใจอะแต่ผู้หญิงคนนั้นอะลอยผ่านหน้ารถไป
หมายถึงเหมือนผ้าพริ้วผ้าสีทรูลอยตัด ไป ใช่ ใช่ คือบินผ่านไป
อย่างเงี้ยเหรอ ใช่ทั้งรถคือแบบแดนซงแดนเซอร์เห็นกันหมดอะไรเงี้ยก็กรี๊ด

คือถ้าหักหลบอะอีกฝั่งคือรถสิบล้อ

อาจจะเป็นผ้าที่แบบเขาติดรถสิบ ล้อแล้วหล่นมาหรือเปล่าไม่ตอนแรกเขา นั่งค่ะเขานั่ง

นะพี่ กระเด้ง รถมันกระเด้งนะพี่รถมันกระเด้ง
เหมือนเหยียบคนอะทั้งๆที่เราก็เห็นว่ามันไม่มีอะไร
เราคิดว่าเฮ้ยหมาหรือเปล่าวะเราก็เลยลงไปดูกัน
ไม่มีอะไรเลยพี่ รถก็ไม่ได้เป็นอะไรเลย ใช่
แต่เราเหยียบแบบเหมือนจะคว่ำอะ ใช่ค่ะเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะ รู้รู้สึกหมดทุกคนเลย
ไม่ได้คิดถึงเรื่องผีอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงอยุธยาที่จะแยกไปอะพี่
ขวาเราวิ่งขวาปุ๊บหนูก็ขับแหละตรงขวามือเราวิ่งขวามีคนยืนเป็นผู้ชาย
ใส่เสื้อสีขาวและเลือดเต็มเลย อยู่แบบเหมือนติดกระจกเราเลยอะพี่ ยืนอยู่นะ
เห็นกันหมดไหม อืม มีหนูเห็น แล้วก็มีพี่เป๊กเห็นแล้วเราก็พูดว่าเดี๋ยวเช้าอะ
เราจะไปทำบุญให้ พอเช้ามาปุ๊บอีกวันหนึ่งเล่นเดิมบาง เดิมบางแล้วก็ไปกันสามคน ใช่ลูก
แดนเซอร์ไปเองมีแม่มีหนูมีพี่เป๊กเราไม่ได้ไปทำบุญนะพี่
พอเราแบบตื่นสายอะไรเงี้ยเราก็ เราตื่นไม่ไหวอะค่ะ เหมือนเราพูดเอาไว้แล้วจะไปทำบุญ พูดไปก่อนอะไรเงี้ยเพราะเรากลัว
วันที่ไปเล่นเนินบางค่ะไปไม่มีอะไรขากลับตรงนั้นเขาเรียกว่าโค้งกิโลหก มีหลักกิโล
โค้งนั้นเฮียนมากพี่ เฮียนมากพี่โค้งนั้น โค้งกิโลหกตรงทุ่งแฝกอำเภอสามชุก ตรงไหนนะ
คือใครผ่านก็เจอ สุพรรณเหรอ ใช่ค่ะทั้งคันเลยเห็นหมดเลยแม่หนูพี่เป๊กเป็นผู้ชายคนเดิม
ใส่เสื้อสีขาวเลือดเต็มตัวเลยนั่งตรงกิโลอะพี่แล้วก็แบบห้อยหัวลงมาอย่างเงี้ย
เอาก้นนั่งอยู่อย่างเงี้ยเหรอ นี่คือคุณเห็นคาตาเลยเหรอ ใช่ค่ะ ใช่พี่ เนี่ยตอนนี้ยังติดตาแบบแต่เราไม่เห็นหน้าเขานะแต่เป็นเลือดเต็มตัวเลย ใช่ค่ะ ใช่
จนแบบอีกวันเราต้องไปทำบุญให้เขา เหมือนเขามาทวง มาทวง

ทำไมพี่น้องคู่นี้เจอผีบ่อยจังเลยอะ

มันแน่นหายใจไม่ออกมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เหมือนกับตอนนี้จ๊ะอายุยี่สิบห้าเป็นเจ้าเพศแล้ว
คุณเชื่อว่าน้องกำลังโดนอาถรรพ์เบญจเพศอยู่

แล้วคุณกำลังเชื่อว่าน้องคุณเนี่ย โดนทำของใส่อยู่